ค่ะเมื่อวานนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นวันเกิดของหนุ่มตรง

คราวก่อนในวันเกิดของฝ่ายหญิงใช่ไหมคะ

คราวนี้มีหรือน้องเบสจะไม่จัดใหญ่

ขึ้นจอไปเลยนะคะรังสรรค์ความหวานขึ้นตาขึ้นจอห้างดังเซ็น

ก่อนหน้านี้นะคะคนที่ไปทำแบบนี้มาก่อนก็คือณเดชน์ยายาไง
เขาเลยจัดเต็มนะคะถูกต้องนะคะรอบนี้น้องเบสเขาเอาบ้างค่ะ
วันเกิดแฟนสุดที่รักทั้งทีจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ
จัดแบบยาวเต็มห้ามไปเลยค่ะขึ้นภาพอวยพรวันเกิดแฟนหนุ่มไปเลยนะคะ
แถมยังมีช็อตหวานที่เบสกับตรงเนี่ยเขาไปสวีทยืนโอบดูจอด้วยคุณผู้ชม
ใส่เสื้อสีชมพูแบบว่านี่จอของเธอนะฉันทำให้เธอนะแบบนี้
แล้วก็คุณผู้ชมความหวานไม่หมดเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าหวานต่อเนื่องที่แคปชั่นค่ะไปดูหน่อยค่ะ

คนเดียว คุณผู้ชมดิฉันนึกว่าฉันเป็นตรงๆหรือเป็นเบสเนี่ย

ในช่องยูทูปของน้องเบสก็ทำเอ็มวีเพลง

ใช่ประมวลภาพความรักของทั้งคู่คือเขาเล่นละครด้วยกันแหละคุณผู้ชม
มาเจอกันตั้งแต่วันแรกนะคะตั้งแต่อยู่ในกองถ่ายเป็นที่ปรึกษา
จนล่าสุดนะคะมาเป็นหวานใจเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็เป็นโมเมนต์ประทับใจที่หนุ่มตรงจุดพลุเตอร์ไพรส์วันเกิดน้องเบล
นี่รวบรวมมาทั้งหมดนะคะพร้อมทิ้งท้ายด้วยข้อความว่า
หนูรักพี่มากนะอยู่กับหนูไปนานนะ
จริงมันมีความหวานยาวกว่านี้คุณผู้ชมมีคอมเมนต์มีบอกว่า
ให้กำลังใจครอบครัวคำสิงพร้อมต้อนรับอะไรแบบนี้
พี่แจ๊คจำได้ไหมเอาจริงตั้งแต่ที่น้องเบสเนี่ยนะคะ
มีการลงรูปกับตรงตอนไปถ่ายงานครั้งแรก
พูดตรงลงไม่กี่วิดิฉันแคปแล้วส่งแจ๊กกะลีนเลย
พี่แจ๊คเธอสังเกตไหมว่าจะมีอะไรในกอไผ่คู่นี้
แล้วตอนนั้นดิฉันก็ไม่เชื่อเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
น้องเบสเขายังไม่เลิกกับแฟนตั้งนานมาแล้วที่เราไปถ่ายสกูกัน
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมความรักมันก็ก่อเกิดในกองถ่าย
ที่เป็นแฟนกันห้าหกเดือนเขาสวีทกันขนาดนี้
ก็เริ่มจากความเป็นเพื่อนมาก่อน
ทำงานเจอกันทุกวันก็ใกล้ชิดอะเธอ
ใช่ค่ะอันนี้คู่จริงนะคุณผู้ชมนะ
ก็ขอให้น้องเริ่มต้นความรักดีๆแล้วก็รักกันไปแบบนี้นานๆนะ เอฟ ซี ถูกใจนะคะ อะเมื่อวานนี้ ค่ะ อืม